นี้ก็มีจิตอาสาค่ะโรงครัวพระราชทานนะคะ
ก็มีการประกอบอาหารให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะ
ที่ไปร่วมเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประชาชนที่เดินทางไปเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในครั้งนี้
ต่างปราบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณบงกฎจุ้ยนิ่มค่ะเชิญค่ะ
วันนี้พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
นอกจากได้อิ่มอกอิ่มใจที่มีส่วนร่วมในพระราชพิธีที่งดงามแล้ว
ทุกคนต่างรู้สึกทราบซึ้งนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กำชับให้ทุกหน่วยงานดูแลพี่น้องประชาชน
ด้วยการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบริการอาหารและน้ำดื่มให้แก่ประชาชนค่ะ
สำหรับโรงครัวทั้งเจ็ดจุดที่กรุงเทพมหานครจัดตั้งขึ้น
เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปใช้บริการอาหารและน้ำดื่มได้
ประกอบด้วยจุดที่หนึ่งวัดเทพศิรินทาวาส

จุดที่สี่บริเวณเชิงสะพานพุทธ

จุดที่หกใต้สะพานพระรามแปดฝั่งเขตบางพลัด
และจุดที่เจ็ดลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
โดยกรุงเทพมหานครได้ประสานกระทรวงต่างๆรวม สิบเก้า กระทรวง
สนับสนุนอาหารกระทรวงละ สามพัน กล่อง
เพื่อให้เพียงพอกับพี่น้องประชาชน
ที่จะเดินทางมาร่วมเฝ้ารับเสด็จในวันพรุ่งนี้
โดยบรรยากาศโรงครัวพระราชทานที่ท้องสนามหลวงตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
มีพี่น้องประชาชนเข้ามาใช้บริการรับอาหารและน้ำดื่มตลอดทั้งวัน
แม้อากาศจะร้อนอบอ้าวแต่ทุกคนก็เดินทางมาด้วยใจ
ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแต่ขอให้ได้ถวายความจงรักภักดี
และได้เป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีในครั้งนี้ก็ถือเป็นความภูมิใจที่สุดแล้ว
นอกจากจะได้ชื่นชมพระราชพิธีที่ถูกเนรมิตขึ้นมาอย่างสวยงาม
สมพระเกียรติของพระองค์ท่านแล้ว ประชาชนทุกคนยังได้มีโอกาสใช้บริการโรงครัวพระราชทาน
ที่มีอาหารแสนอร่อยไว้รองรับอีกด้วย
วันนี้จิตอาสาทำอาหารกันอย่างเต็มที่จัดเมนูแสนอร่อยไว้มากมาย
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ แล้วก็บริการพี่น้องประชาชนสำหรับครัวพระราชทาน
ในวันนี้นะเราก็มีเมนูไก่หลากหลายนะฮะที่มาบริการประชาชนทุกมื้อเลยครับตลอดเวลานะฮะยังไม่หยุดเลยครับนะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจนี้นะครับประมาณสี่ร้อยคนนะฮะที่มาทำ

เพื่อในวันนี้เป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นเมนูพิเศษทุกอย่างเลยที่มีในครัวพระราชทานในวันนี้ครับ
และตลอด ในวันที่ห้าที่หกนะฮะเราก็จะบริการอย่างเต็มที่เลยฮะ
ภูมิใจมากได้กินอาหารของราชการที่สิบภูมิใจมากเลยอยากมา
เจ็บป่วยนะเขานะเสี่ยหมอจะผ่าไม่ผ่าเลย
หนีลูกมาลูกก็ห้ามว่าไม่อยู่ ขึ้นรถมาเลย
เขาก็โทรตามบอกว่าใกล้จะถึงกรุงเทพแล้ว
เพราะอยากมาร่วมงานยายก็เป็นชีวิตสุดท้ายแล้ว
ครั้งสุดท้ายแล้วเวลายายก็หกสิบเจ็ดปีแล้ว
ภูมิใจมากเลย อยากจะเห็นเพื่อนแต่วันนี้จะรอก็ไม่เห็น

เช้า จะอยู่ถึงกี่วันคะเนี่ย
จะอยู่ทั้งจบแหละวันที่หกนั่นแหละ
นอกจากนี้กทมยังเตรียมจุดบริการน้ำดื่มอีก เก้าสิบ จุด
และยังมีแท้งน้ำเย็นอีกแปดสิบจุด
เพื่อให้ประชาชนสามารถนำภาชนะมาเติมน้ำดื่มได้
แต่ถ้าใครยังไม่มีขวดน้ำ
การประปานครหลวงได้จัดเตรียมขวดน้ำมาแจกจ่าย
ถึงสามแสนขวดเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จในวันพรุ่งนี้นะคะ
สามารถมารับอาหารและน้ำดื่มได้ตามจุดบริการต่างๆ
ซึ่งจะมีบริการอาหารและน้ำดื่มตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมค่ะ
บงกฎจุ้ยนิ่ม รายงานจากโรงครัวพระราชทานท้องสนามหลวงค่ะ